เรื่องราวดีกันต่อเลยดีกว่านะคะ

อยากจะส่งต่อความช่วยเหลือไปให้กับพี่น้อง
ที่ตอนนี้กำลังประสบกับปัญหาอุทธกภัยนะคะ
แล้วเราก็เลยมีโครงการทานใจไทยรัฐ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ค่ะสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
เราจะนำถุงยางชีพไปมอบให้กับพี่น้องที่ประสบอุทธกภัย
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ไทยรัฐกรุ๊ปของเราก็ได้มีการแท็กทีมกันแพ็คของนะคะ

เดี๋ยวช่วงนี้เราส่งต่อให้กับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐ
ไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีครับ
แฟนบันเทิงไทยรัฐอยู่กับนัทวันนี้นะฮะ

และนี่นะครับคือยักษ์เขียวของเรา
ที่จะนำถุงยางชีพนะฮะ

ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

นะครับพวกเรากำลังระดมสรรพกำลังนะครับแพ็กถุงยางชีพกันอยู่นะครับ
มีทีมผู้บริหารไทยรัฐมีทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี

แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามนั้นเข้าไปดูเลยฮะ
นี่นะฮะข้างหลังนะตอนนี้โอ้โหกำลังมือระวิงเลยนะ
กำลังร่วมกันแพ็กถุงยางชีพกันอยู่
ของที่เรานำมาแพ็คในวันนี้มีหลายอย่างเลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวผู้ประกาศของเรานะฮะกำลังแบบว่าต่อคิวนะครับ
ถุงยางชีพนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครกันบ้างนะ
สวัสดีค่ะ ได้อยู่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
และแต่ละอย่างเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องใช้แบบมาก
ว่าใครที่ได้ไปเนี่ยเรียกว่าดำรงชีพอยู่ได้ระยะหนึ่ง ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็แน่นอนว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวไง
คือก็ต้องเอาทยอยความช่วยเหลือนี้ส่งต่อไปเรื่อย

นี่ปลากระโห้ฮะ

ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับผม
เดี๋ยวน้ำก็ลดแล้วนะครับสู้ๆนะครับ
ผมรู้พวกเรารู้ไทยรัฐรู้ว่าพวกท่านมีความทุกข์
แต่ว่าเราอยากจะเฉลี่ยสุขไปให้ครับ

ในการเข้าถึงพื้นที่ประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
ไทยรัฐกับทานน้ำใจที่เราส่งไปถึงมือนะครับ

ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ฝนก็มาค่ะเอ้ย
ฝน ฝนหยุดแล้วตอนนี้ฝนกำลังมาช่วยแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะคะ
ส่งผ่านของเหล่านี้ให้กับผู้ประสบภัยทุกคนเลยค่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคนนะครับ

วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันที่เรารู้สึกอิ่มใจเนอะ
ขอให้ของเนี่ยไปถึงทุกคนพร้อมกำลังใจของเราด้วยนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนสู้นะคะอย่าท้อนะ
พี่ตองเสร็จแล้วเราต้องมาให้แบบว่าเขามัดถุง

ปกติมัดถุงกับมัดใจอะไรเก่งกว่ากันเรา?
ผมยาวขนาดนี้พอจะมัดใจใครได้ยังคะ

หลายคนที่โดนเท

เพราะว่าไทยรัฐของเรานะคะเล็งเห็นความสำคัญ

ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะ

พรุ่งนี้นะคะพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยารอเจอทีมงานของเราได้เลยนะคะ
แล้วเราก็เองทั้งสามคนรวมไปถึงทีมงานบันเทิงไทยรัฐทุกคน
ก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคน
ให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปพร้อมกันให้ได้นะคะ